ส่วนศึกยอดมวยไทยรัฐนะคะวันเสาร์นี้ค่ะ
คู่เอกเป็นการชกในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด

เดิมทีที่เป็นการเจอกันของขุนศึกเอกบางไซ

เพราะว่าขุนศึกหลังจากเอาชนะน็อกช้างศึกที่เวทีเทรัฐ

แผลหายไม่ทันนะคะก็เลยจำเป็นต้องถอนชก
และทีมผู้จัดทีมงานค่ะ
ก็เลยนำปากกาเหล็กต่อหลักสองนะคะ
มาประกบให้เจอกับถ่วนก่อกัปนาศแทน
ซึ่งถือว่าเป็นคู่ดีน่าดูนะคะ
เพราะว่าปากกาเหล็กเป็นมวยฟอร์มสด
อาวุธครบเครื่องหนักแรงค่ะ
เข่าในก็เหนียวแน่นชนะมาแล้วสองไฟล์ติดต่อกันที่เวทีไทยรัฐ
ซึ่งเอาชนะช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์นะคะ
และล่าสุดก็ล้างตาเอาชนะช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย
คว้าแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ศึกยอดมวยไทยรัฐมาครองค่ะ
มาครั้งนี้นะคะมาเข้าเวรแทนค่ะ
แต่มาแบบมีคุณภาพซ้อมอยู่กับค่ายมวยต่อหลักสองของเฮียตึงนะคะ
แล้วก็คุณพรบางว่ามีครูป๊อปต่อหลักสองคอยแก้ทางมวย
ส่วนคู่ชก ทวนกกรรมนาศมวยเก๋ามากประสบการณ์
เจ้าของฉายาขุนเข่าเขาอ่างรือในค่ะ

อยู่ในการดูแลของประธานมวยไทยแปดริ้วคุณกัมปนาทชูสุวรรณ
สำหรับทวนหายหน้าหายตาไปนาน
กลับมายืดเส้นยืดสายได้ สามถึงสี่ ไฟล์แล้วนะคะ
ตอนนี้เนื้อตัวดีขึ้นไฟล์นี้มั่นใจว่าจะเอาชนะ
แล้วก็แจ้งเกิดได้อีกครั้งชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ค่ะ
ส่วนมวยคู่รองนะคะมุมแดงค่ะ
เพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิมนะคะ
รายนี้เกิดที่โคราชก็จริงแต่ว่าซ้อมอยู่กับสุสาครสกลิ่นมี
นักมวยไทยชื่อดังที่อยู่ที่พัทยาชนบุรีค่ะ
เป็นมวยมากความสามารถฝีมือดี
จะต้องชกกับ ยอดขุนทัพสกสุงัยยิมนะคะ
เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวอยู่ในการดูแลของคุณจิตสารยา
ช่วงหลังก็ฟอร์มสดซะด้วยค่ะยิ่งชกยิ่งเก่ง
สถิติสิบกว่านัดหลังนะคะก็แพ้แค่สองครั้งเท่านั้น
ชกที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ค่ะ
ส่วนคู่สองวันเสาร์นี้นะคะพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ค่ะ
ระหว่างตองเอกกรรมนาศพบกับพิชิตมารสิทธิ์ประกายฟ้า
และคู่เปิดหัวนะคะนำพลเล็กกกรรมนาศ
พบกับเพชรเอกก่อคนเขียนข่าวพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ค่ะ